ต่อกันที่คุณแม่ไอด้ากันบ้างดีกว่านะคะถ้าเกิดว่าเห็นไอด้าที่ไหน
จะต้องเห็นน้องลาลาเบลตามติดเป็นเหมือนแบบแฝดคนละรุ่น
นิสัยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
เห็นตัวติดกันแบบนี้พัฒนาการตอนนี้ต้องบอกว่าน้องเนี่ยกำลังมีความอยากรู้อยากเห็นแน่นอนติดแม่ใช่ไหม
แล้วคุณแม่เนี่ยมีเพื่อนเด็กแนวทั้งนั้นเลยนะคะพฤติกรรมเรียนแบบของน้องลาลาเบลก็มาจากในเรื่องของคำพูดการแต่งตัวนะคะ
โดยเจ้าตัวมองว่าลูกสาวเนี่ยเป็นเหมือนบัดดี้ที่คุยกันอย่างรู้อกรู้ใจส่วนแววการแววในวงการบันเทิงนะคะต้องบอกว่าไอด้าเนี่ยรับเลยว่าน้องลาลาเบลชอบดูละครแล้วก็ชอบทำตามบทบาทในเรื่องเรียกง่ายๆว่าตัวละครพูดอะไรลาลาเบลจัดได้หมดนะคะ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
รู้สึกเหมือนเราไม่มีลูกอะเราเหมือนมีเพื่อนไม่ได้ต้องระวังตัวอะไรเหมือนอย่างที่บอก
เขาเข้าใจเรื่องราวดีอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนได้บัดดี้เพิ่มก็

อยากแต่งหน้าชอบเล่นเครื่องสำอางตามตามวัยอะค่ะเวลาออกไปข้างนอกแล้ว
เบลจะมีความขี้อายข้างนอกเหมือนเหมือนจะเก่งแต่ในบ้าน
อยู่บ้านนี้เล่นละครเลยนะคะก็เลยบอกว่าอันเนี้ย
ละครได้นะลูกแต่ชีวิตจริงไม่ได้นะ